ต้องพูดถึงเรื่องความรักของคนในวงการบันเทิงกันด้วย
ช่วงนี้สังเกตไหมมีคู่รักหลายคู่ที่เลิกรากันไปไปไม่ถึงฝั่ง
คือมันต้องยุติความสัมพันธ์กันไปแบบน่าเสียดาย

แต่ว่าล่าสุดชาวเน็ตเนี่ยเขาแอบเอ๊ะกับความสัมพันธ์ของคู่นี้
ไร้เงาแฟนนุ่มงงไปหมด
คือเห็นเต้ยเนี่ยไปเที่ยวทะเลคนเดียว
ไม่รู้ว่าหนีร้อนหรือว่าหนีรักกันแน่
ซึ่งเราก็ได้ความจริงจากปากของเต้ยเมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะ
แตะเบรกพี่สาวชาวเน็ตดังเอี๊ยดกันเลยทีเดียวนะคะ
บอกว่าพี่จ๋าหนูเนี่ยแค่อยากจะไปชิลจ้ะไปคนเดียวมันก็สบายใจดี
คือชีมีเวลานั่งอ่านหนังสือริมทะเลได้ชาร์จแบตให้กับตัวเอง
ได้ใช้ความคิดทบทวนสิ่งต่างที่เข้ามาในชีวิต
จนตอนนี้เต้ยบอกว่าเริ่มแล้ว

ถูกค่ะพี่แจ๊คสาวโสดจะรู้ดีว่าต้องทำยังไง
คือตั้งกล้องถ่ายทั้งนั้นเลย
อาจจะมีแบบกลัวบ้างเวลากลางคืนเนาะเพราะไปคนเดียวใช่ไหม
แต่จริงแล้วเต้ยบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะพี่

ใช่ค่ะสรุปเชียร์ให้คะแนนความสุขกับทริปนี้แบบเต็มร้อย

ส่วนเรื่องความรักกับหนุ่มเจโตเต้ยบอกว่าจริงเนี่ยก็ยังต้องศึกษาดูใจกันไปเรื่อยนะ
พี่นักข่าวเนี่ยจะเรียกว่าแฟนก็ไม่ติดนี่
บอกว่าความน่ารักของเจโตคืออะไรรู้ไหมจ๊ะ

และที่สำคัญข้อนี้ชอบมาก
เจโตเขาทำอาหารเก่งด้วยนะเธอ

ใช่ค่ะเรื่องความรักของตัวเองใช้สเตตัส in love กันไปแล้ว
แต่ว่าเพื่อนรักล่ะเพื่อนรักอย่างแมทพิวรณีตอนนี้
สเตตัสโสดไปเรียบร้อยแล้ว
บอกว่าโอ้โหพี่หนูเนี่ยก็ทราบเรื่องพร้อมกับพี่นักข่าวนี่แหละ
ตอนที่คู่ของเพื่อนเกิดปัญหาก็มีถามถ่ายบ้าง

เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงเต้ยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เอาจริงเลยนะได้ยินจากปากของแมท
ก็คือจากข่าวเมื่อวานนี้พร้อมทุกคนเลย
ด้วยความที่เราก็โตกันแล้วด้วยค่ะ
ก็ไม่ได้อยากที่จะไปแบบ ถามเรื่องส่วนตัวมากอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ดีค่ะดีใจค่ะที่เห็นเขาแบบมีความสุขยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ย อืม ค่ะ ค่ะ นะ ไม่ เป็นไร ใครจะโสดก็โสดไป แต่ว่าตอนนี้status หัวใจของเต้ยก็คือยัง in love อยู่ ไม่ต้อง สงสัยไปนะจ๊ะ อืม ค่ะ